การจบปัญหารักต่างวัยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
คือเกิดขึ้นโดยพนักงานสอบสวนสพมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้รับแจ้ง
ว่ามีคนตายอยู่ในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลสวนหม่อนที่อำเภอมันจาคิรีที่ขอนแก่น
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะพอไปตรวจสอบดูค่ะ
ไปเจอศพชายหญิงตายคู่กันเลยอยู่บนเตียงนอน
ผู้หญิงเนี่ยค่ะสวมชุดสวมชุดนักเรียนอยู่เลย
หัวหนุนอยู่ที่แขนขวาของฝ่ายชาย
สภาพศพเนี่ยนะคะคือถูกยิงที่ขมับด้านซ้าย
อายุสิบสี่ปี ใช่ ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยค่ะ สิบสี่นะ อ่า
ส่วนฝ่ายชายที่เสียชีวิตคือนอนหงาย
แล้วก็มีแผลถูกกระสุนปืนที่ขมับซ้ายเหมือนกันเลย
ผู้ตายผู้ชายเนี่ยนะคะก็คือนายประสิทธิ์รู้ปัญญาอายุห้าสิบเก้าปี
เขาห่างกันสี่สิบห้าปี ฮะ ค่ะ เนี่ยนายประสิทธิ์เนี่ย
เป็นคุณครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนกุฎขอนแก่นท่าเกษม
ก็ทั้งคู่สวมเสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบดูข้างเตียงก็ไปเจอปืนสั้นเก้ามมตกอยู่
มีกระสุนในรังเพลิงในหนึ่งนัดแล้วก็เจอปลอกกระสุนสองนัดตกอยู่
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานค่ะว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของปัญหาความรัก
ความหึงหวงเรื่องของรักต่างวัย
เพราะว่าทั้งคู่อาจจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างครูกับสิทธิ์
แล้วก็กลัวว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะนอกใจ
หรือว่าอาจจะมีปัญหามือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
นัดกันมาคุยกันที่รีสอร์ท
แล้วก็อาจจะตกลงกันไม่ได้เคลียร์กันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่จบ
ฝ่ายชายที่เป็นอาจารย์เกษียณก็ล็อกคอเด็กนักเรียนแล้วก็ยิง
หลังจากนั้นก็ยิงตัวตายตาม
ซึ่งหลังจากที่เสร็จจากการบำเพ็ญกุศลศพผู้ตายแล้ว
พนักงานสอบสวนจะต้องเรียกญาติผู้ตายทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
จะได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะคะ